คุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูเรื่องของกุ้งเต้นนะคะ
มาดูลูกบ้านคอนโดย่านนทบุรีเต้นกันก่อน

เพราะว่าน้ำที่เขาต้องกินต้องใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีมือดีที่ไหนไม่ทราบค่ะ
เอาถุงปฏิกูลลักษณะคล้ายถุงใส่อุจจาระค่ะ

คือถังพักน้ำลักษณะอยู่บนอาคารดาดฟ้าชั้น ดาดฟ้า ค่ะ
คือเวลาเขาเอาน้ำปลาปลาเข้ามาเขาต้องพักก่อนถูกไหมคะ
ให้สิ่งปฏิกูลหรือว่าโครนต่างเนี่ย
มันนอนก้นมันตกตะกอนคอรีนด้วยใช่
หลังจากนั้นก็เอาน้ำมาใช้ตามปกติ

ปรากฏว่ามันไปเจอสิ่งนี้โอ้โหเขาบอกว่าเครียดเลยนะคะ
กุมขมับเลยคือไม่รู้ว่ามันไปเจอมาตั้งแต่เมื่อไหร่

เขากินเขาใช้เขาแปลงฟันเขาต้มผักเขาหุงอาหารเขา
คือเขาเอาไปสารพัดใช้สำหรับน้ำที่มันอยู่ในถังนี้นะ
วันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดด้วยนะคะ
หลังจากที่เป็นข่าวไปเมื่อวานเราออกอากาศไปนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมนักวิทยาศาสตร์การประปานครหลวง
เดินทางไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้วนะ
คุณผู้ชมเป็นภาพที่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
นำโดยนายฉัดชัยชาติวัฒนานนท์เป็นนักวิทยาศาสตร์
ฝ่ายคุณภาพน้ำการประปานครหลวงค่ะ
มาด้วยนี่เลยนะฮะชุดขาวแบบนี้คือ
นักปฏิบัติการวิทย์ชุดขาวการประปานครหลวงค่ะ
ก็มีการนำอุปกรณ์ไปตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะ เดินทางมาเก็บตัวอย่างน้ำจากถังพักน้ำ
เกิดเหตุก็คือคอนโดมิเนียมย่านนทบุรี หลังจากที่คนที่พักอาศัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอถุงบรรจุสิ่งปฏิกูล
คล้ายกับถุงใส่อุจจาระอยู่ในถังพักน้ำ

คือที่มันเป็นข่าวมาเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือ
ทางนิติคอนโดเขามีการประกาศว่า
เดี๋ยว สิบเก้าถึงยี่สิบสอง เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปล้างถังพักน้ำนี่นะ
ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปเขาก็ไปเจอถุงนี้แหละค่ะ

วันนี้ล่าสุดก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์ของการประปานครหลวง

คุณชัดชัยบอกว่าทางนิติบุคคลแล้วก็ผู้พักอาศัย
ได้มีการร้องขอให้เข้ามาตรวจสอบคุณภาพน้ำ
เบื้องต้นวันนี้ได้มีการนำสารคลอรีน
ชนิดเข้มข้นค่ะมามอบให้กับนิติบุคคล
เอาไปใส่ถังพักน้ำเพื่อฆ่าเชื้อ
แล้วก็ต้องมีการปล่อยทิ้งไว้สักประมาณหกชั่วโมง
จึงจะสามารถนำน้ำที่อยู่ในทางพักน้ำเนี่ย

ส่วนเรื่องของการตรวจสอบสารปนเปื้อนอื่นเช่นสารอะไรบ้าง
สารอีโคลายสารโคลิฟอร์มซึ่งสารสองตัวเนี่ย
มักจะพบเจอในสิ่งปนเปื้อนก็คือในอุจจาระ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณชัดชัยบอกว่าได้มีการเก็บตัวอย่าง
เพื่อไปวิเคราะห์ในห้องแล็บหรือว่าห้องทดลองแล้ว
คาดว่าสักประมาณอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะรู้ผล
ทีนี้ทางลูกบ้านเขามีความกังวลว่า
การที่นิติบุคคลเนี่ยคือก่อนหน้านี้ไปล้างถังแล้วเนี่ย
มันจะทำให้มีโอกาสในการเจอเชื้อโรคน้อยลงหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณชัดชัยบอกว่าก็เป็นไปได้นะคะ
แต่เท่าที่ทราบทางคอนโดมิเนียมมีการล้างถังไป
ล้างถังคือต้องบอกว่ามันก็เป็นการล้างแบบถูไถ
เอาคราบตะกันคราบที่มันเป็นตะไคร่น้ำออกไป
แต่เรื่องของการฆ่าเชื้ออย่างถูกวิธี
คุณชัดชัยบอกว่าทางนิติอาจจะไม่ได้มีการทำ
เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่
เอาไปตรวจแล้วมันยังคงมีเชื้อโรคหลงเหลือให้ตรวจนะคะ
หลังจากนี้ทางการประปาก็จะมีการเข้ามา
ตรวจสอบคุณภาพน้ำอีกครั้งเพื่อติดตามผลในวันถัดไป
ทีนี้ประเด็นที่ลูกบ้านของคอนโดมิเนียมนี้
สงสัยว่าเอ๊ะใครหนอที่เป็นมือดี

วันนี้เนี่ยนะคะคุณชัดชัยแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ลักษณะที่ต้องขึ้นไปเนี่ยต้องมีการใช้บันไดลิงค่ะปีนขึ้นไป อาคือขึ้น ยาก
คือค่อนข้างลำบากแหละค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ชำนาญการหรือชำนาญเส้นทางเนี่ย
ก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าตรงนี้มันเป็นถังพักน้ำของคอนโดมิเนียม
และที่สำคัญตอนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหฝาเนี่ยเปิดชนิดดีเลยล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยหย่อนอะไรลงไปคือ

เจ้าหน้าที่บอกว่าขึ้นไปแล้วสามารถที่จะเปิดได้เลย

ก็คงจะต้องรอผลตรวจกันนะนะถ้าเราเป็นลูกบ้านที่นั่นจริง
ก็คงยังไม่กล้าทานหรือว่าเอาน้ำไปใช้รอผลดีกว่า